ราวที่อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับประชาชนอย่างเราๆกันบ้างนะคะ
ทางกระทรวงพาณิชย์ค่ะจะเจรจาให้ผู้ผลิตสินค้า
ลดราคาสินค้าอุปโภคบริโภคลงในเดือนนี้
หลังได้หารือให้ลดค่าขนส่งร้อยละสิบไปก่อนหน้านี้นะคะ
การประชุมคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ
หรือกกรซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธาน
ได้หารือทิศทางราคาสินค้าอุปโภคและบริโภคในปีนี้ค่ะ
ซึ่งที่ประชุมเนี่ยก็ประเมินว่าราคาสินค้าจะทรงตัว
แล้วก็มีแนวโน้มลดลงตามภาวะตลาดค่ะ
ซึ่งผู้ประกอบการก็ยืนยันว่าจะยังไม่ขึ้นราคาสินค้า
แต่กระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้มอบหมายให้กรมการค้าภายใน
ไปหารือกับผู้ผลิตสินค้าให้ลดราคาลงภายในเดือนนี้
หลังจากก่อนหน้านี้ได้หารือให้ผู้ประกอบการภาคขนส่ง

แต่ในการประชุมวันนี้ยังไม่มีการหารือเรื่องการเพิ่มสินค้าควบคุมค่ะ
มันคงมีทั้ง เอ่อ ทรงตัวมีทั้งลดลงนะคะ
อย่างที่เรียนสินค้าจะเป็นไปตามภาวะตลาดนะคะ
สินค้าเกษตรแน่นอนมีขึ้นมีลงนะคะ
สินค้าอุปโภคบริโภคณเวลานี้เนี่ย
ผู้ประกอบการเขาก็ยืนยันว่า
อยู่ในภาวะที่เขาไม่น่าจะขึ้นราคานะคะ
เพราะว่าหลายๆอย่างภาวะเศรษฐกิจอยู่ด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นก็มันจะอยู่ในภาวะที่ทรงตัว
แล้วก็อยู่ในช่วงลดลงด้วยซ้ำไปนะคะ ด้านนายบุญชัยโชควัฒนานะคะประธานกรรมการบริษัทสหพัฒนพิบูล
ก็เชื่อว่ากำลังซื้อของประชาชนปีนี้

แต่ว่าเป็นห่วงเรื่องกำลังซื้อในอนาคต
เพราะเกษตรกรต้องเผชิญกับปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ

ต้องการให้รัฐบาลกระตุ้นการบริโภค
สร้างบรรยากาศที่ดีในการจับจ่าย

เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กลับคืนมาค่ะ
สำหรับมาตรการการลดค่าครองชีพในปีนี้

โครงการหนูนิดพาชิมนิด

ปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ สามพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ร้านกระจายอยากจะให้กระจายไปยังต่างจังหวัดมากขึ้นนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่โรงงานอุตสาหกรรม
เพื่อให้ประชาชนมีโอกาสที่จะได้บริโภคอาหารราคาถูก
แล้วก็จะเดินหน้าผลักดันโครงการตลาดต้องชม ตลาดชุมชน
เพื่อธุรกิจท้องถิ่นให้เพิ่มขึ้นอีก สองร้อย ร้านภายในปีนี้
เพื่อให้เกษตรกรพบผู้บริโภคโดยตรง
พร้อมทั้งหาแนวทางส่งเสริมเกษตรกรให้อยู่ได้อย่างยั่งยืนด้วยนะคะ